ท่านผู้ชมครับมีเหตุสลดเกิดขึ้นที่สุพรรณบุรีนะครับ
รถกระบะคันหนึ่งขับซิ่งนะฮะจนไปชนยายกับหลานที่ขี่จักรยานยนต์มาด้วยกันนะครับ
เขาก็ขับมาตามทางตามปกติค่ะแต่กระบะคันนี้
เดี๋ยวท่านดูภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยจะเห็นว่าโอ้โห
คือซิ่งมาเร็วมากอะเสียหลักไปชนเขา เสียชีวิตทั้งคู่นะฮะ
ยายกับหลานเนี่ยกล้องวงจรปิดนี่ฮะสีเขียวเนี่ย โอ้ย
จักรยานยนต์ของยายกับหลานก็ขี่ไป ค่ะ แล้ววงกลมสีแดงคือกระบะ
พุ่งชนปึ้งเข้าไปเลย คือที่สลดที่สุดนะฮะ
นอกจากการเสียชีวิตทั้งยายหลานแล้วเนี่ยก็คือสภาพของหลานสาวเนี่ยนะฮะ
คอขาดนะฮะศีรษะขาดเลยนะครับ จุดเกิดเหตุนะครับ
อยู่ที่ถนนสายสามสามหนึ่งแปดเป็นถนนทางหลวงชนบท
ในพื้นที่ตำบลวังน้ำเย็นอำเภอบังปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้นะฮะกล้องวงจรปิดก็อย่างที่ท่านเห็นนะครับ
ก็จะเห็นว่าจักรยานยนต์สองยายหลานขี่มาในเลนชิดซ้ายตามปกติ
แต่ก็ไม่ได้สวมหมวกกันน็อกนะฮะกระบะสีดำขับมาด้วยความเร็ว
เหมือนกำลังจะแซงรถอีกคันนึงแล้วเสียหลักนะ
ก่อนที่จะปัดทางด้านขวาของรถกระบะเนี่ยปัดไปชนกับจักรยานยนต์ของสองยายหลาน
นะฮะ กระบะวิ่งมาด้วยความเร็วนะครับ
ถ้าดูจากภาพในกล้องวงจรปิดทำให้ชนค่อนข้างแรง
ร่างของหลานซึ่งเป็นหลานสาวเป็นเด็กหญิงอายุสามขวบเท่านั้นนะครับ
ยี่สิบห้าเมษายนนี้จะครบสี่ขวบเต็ม ร่างของเด็กหญิงคนนี้กระเด็นออกจากรถจักรยานยนต์
แล้วศีรษะไปฟาดกับเสาป้ายข้างทางทำให้ศีรษะ หลุดออกมาจากตัวนะฮะ
หลุดจากร่างขาดไปเลยอะนะครับส่วนยายก็กระเด็นออกไปที่ข้างทางนะครับ
แล้วก็เสียชีวิตเหมือนกันนะฮะสองยายหลานเสียชีวิตทั้งคู่
ยายชื่อนางสาวมายุลาคำเหลืออายุห้าสิบสองนะครับส่วนหลานวัยสามขวบ
ชื่อเด็กหญิงกัญญมลศรีหอมกลิ่น รถกระบะเป็นอีซูซูสีดำนะฮะ
หลังจากชนแล้วนะครับก็ไปติดอยู่กับต้นไม้ข้างทาง
สภาพรถด้านหน้านี่พังยับ ข้างรถด้านขวาฝั่งคนขับมีรอยยุบ
จากการถูกกระแทกอย่างแรงก็คือจักรยานยนต์ของสองยายหลานนั่นแหละ
แล้วก็ห่างออกมาทางด้านหน้ารถสักสามสิบเมตรนะครับ
มีจักรยานยนต์ยามาฮ่านะล้มอยู่คันหนึ่งสภาพพังยับเยิน
ข้างทางก็มีจักรยานยนต์ล้มอยู่อีกคันนึงเป็นฮอนด้านะ
คนขับกระบะเจ้าหน้าที่ก็คุมตัวแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลนะครับ
เพราะอาการบาดเจ็บแต่เจ็บไม่มากแต่ในที่เกิดเหตุยังมีคนเจ็บอีกหลายคน
กู้ภัยก็ต้องมาช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาล ค่ะครอบครัวผู้เสียชีวิตนะคะ
วันนี้ก็ได้ตั้งบำเพ็ญกุศลศพเป็นคืนแรกค่ะที่วัดไผ่มุ้งตำบลวังน้ำเย็น
อำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ แน่นอนค่ะบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
นายสมชายศรีหอมกลิ่นสามีของผู้ตายบอกว่าจากการคุยกับพยานเนี่ยค่ะ
พยานเขาบอกว่ารถกระบะขับมาเร็วครับขับมาเร็วมากนะคะ
แล้วก็แซงรถพ่วงตรงช่วงทางโค้งแล้วรถกระบะก็เสียหลัก หมุน
ชนกับรถจักรยานยนต์ก็เลยทำให้คนในครอบครัวของเขาเสียชีวิต
เขาบอกตกใจมากจริงที่รู้ข่าวไม่คิดว่าจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้
เพราะว่ารถจักรยานยนต์เก่าขี่ได้ไม่เร็วอะค่ะ พอถึงจุดเกิดเหตุก็ยิ่งตกใจที่เห็นสภาพศพ
คนขับรถกระบะไม่อยู่ในที่เกิดเหตุแล้วนะคะตอนนี้ก็ยังไม่ได้รับการติดต่อ
เพื่อแสดงความรับผิดชอบอะไรเลยนะคะมีแค่คนกลางติดต่อบอกมาว่า
เดี๋ยวคนขับรถกระบะจะมาร่วมงานศพแค่นี้เลยอะค่ะครับ
ครอบครัวของผู้เสียชีวิตก็เลยบอกว่าคืออยากถามคนขับรถกระบะ
ว่าทำไมต้องขับเร็วทำไมต้องแซงช่วงทางโค้ง
นี่เห็นไหมว่ามันเกิดความสูญเสียขนาดนี้ค่ะ
ที่เขาไปเจอก่อนเขาก็บอกว่าโอ้โห ออกมา
พอเขาตามหลังมอไซค์มาสักร้อยเมตรสองร้อยเมตรเนี่ยฮะ
พอชนปุ๊บโอ้โหอาการมันเขาจำไม่ได้เลยว่าเป็นใคร
เขาก็บอกว่าไม่ใช่มั้งไม่ใช่มั้ง
ไม่ใช่คนบ้านเรามั้งแต่เขาไปเห็นกระเป๋า
กระเป๋า กระเป๋าคุณยายนะ บัตรออกมาดู จับได้
ไปดูหลานห่างกันสักสิบเมตร
โอ้โห หัวหลุด
มันสมองตีที่หัวเลยผมว่าตายแล้วหลานกู
ตายแน่ไม่ต้องทำอะไรเลย
ตายอย่างเดียวแบบนี้ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับ
มาด้วยความเร็วมากเขาบอกว่าโอ้โหเร็วเป็นร้อยอะ
แล้วกล้องไอ้รถตามหลังมาก็มีเขาก็บอกว่าเอาเอา
เขาก็สละให้เขารู้จักกันนะเขาก็เอากล้องผมไปเลย
ให้ตำรวจไอ้ที่ว่าเป็นในพันพันตีคนนั้นไปเลย
อัพก็มาเร็วมากไงก็แซงเลยแซงโค้ง
พอแซงโค้งปุ๊บก็มันเร็วมากเป็นร้อยมันก็สะบัด
สะบัดก็ไปเอาหน้าไปเกี่ยวหน่อยหน้าเกี่ยวรถเครื่องกับตุ้ม
ชนกระเด็นเลย เนี่ยค่ะคนเห็นเหตุการณ์
เขาก็บอกว่ารถกระบะขับมาเร็วจริง ครับแล้วก็แซงทางโค้งด้วย
แล้วก็ไม่แสดงความรับผิดชอบอะไรด้วย ด้านนางสาวอรพันธ์ศรีกลิ่นหอม
แม่ของเด็กหญิงกัญญมลนะคะบอกว่าลูกสาวเป็นที่รักของทุกคนในหมู่บ้าน
เป็นเด็กร่าเริงชอบเล่นกับผู้ใหญ่ เป็นเด็กฉลาด
ช่วยตายายขายของทอนเงินเป็นอะอายุแค่สามขวบกว่าก็ช่วยตากับยายขายของอะค่ะ
วันเกิดเหตุก็เหมือนกับเป็นลางนะคะครับแม่บอกก็ตื่นเช้ามา
เสื้อสีดำมาใส่เฉยเลยอะปกติไม่ใส่สีดำ
แล้วตลอดทั้งวันรู้สึกแปลกมากไม่รู้สึกหิวข้าวเลยอะ
เด็กคนนี้ เป็นแบบ เป็นเด็กที่เล่นกับ ผู้ใหญ่ทั้งหมู่บ้านเลยอะ
ใครมาเขาเรียกหมดเลยนะรู้จักหมดไม่รู้จักเขาจะถาม
ขายของช่วยตาก็เป็นแล้วด้วยใช่ทอนเงินอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นนะ
แค่สามขวบกว่ารู้ทุกอย่างก่อนหนูไปทำงานเขายิ้มเขายิ้มให้
แต่คือมันไม่ใช่ยิ้มที่ว่าเขาเคยยิ้มทุกวันมันยิ้มแปลกอะ
ยิ้มแบบมันเหมือนยิ้มในเลสไนเหมือนเศร้าอะ
แต่เราไม่ได้เอกใจอะไรไม่ได้คิดไงแบบมันก็แต่ว่าเมื่อวานอะ
ไปทำงานนะตื่นมาตั้งแต่ไปทำงานไม่เคยคิดใส่เสื้อดำไปทำงาน
เมื่อวานหนูตื่นมาใส่เสื้อดำไปทำงาน ก็ไม่ได้อะไร
ตั้งแต่เช้าไม่หิวข้าวเลยเย็นไม่ได้กินข้าว
ค่ะก็ขอแสงความเสียใจกับครอบครัวด้วย
ชาปนกิจวันอาทิตย์นี้ค่ะ อืมทีนี้เหตุการณ์ในช่วงนั้นเนี่ย
มันเกิดอะไรขึ้นนะจากหลักฐานในภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะครับทุก
คนขับรถกระบะขับแบบไหนอะไรยังไงถึงไปชนเขาขนาดนี้
ไทยรัฐนิวโชว์เราตามเจอคนขับรถกระบะคันนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ชื่อว่านายคำรณนาคสมพันธ์เป็นคนขับรถกระบะคันเกิดเหตุคนนี้ฮะ นี่ฮะ
เขาให้สัมภาษณ์กับเรา อ่าเขาบอกว่า ตอนที่เกิดเหตุเนี่ย
เขาขับรถตามหลังรถพ่วงอยู่ก็ขับมาด้วยความเร็วประมาณสักเกินร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
แล้วแซงรถพ่วงที่วิ่งอยู่ข้างหน้าช่วงบริเวณก่อนจะถึงโค้งตรงนั้น
แซงพ้นแล้วเขาก็หักรถจะกลับเข้าเลนแต่รถมันเกิดเสียการควบคุม
เพราะไปลื่นน้ำมันคาดว่าเป็นน้ำมันปลา ที่อยู่บนพื้นผิวถนน
รถเขาหมุนสองตลบข้ามไปอีกเลนหนึ่งแล้วไปชนเข้ากับรถจักรยานยนต์
ของผู้ตายที่ขี่สวนมาแล้วรถของเขาก็ตกลงไปข้างทาง
นายคำรณอ้างว่าอย่างนี้ครับเขาบอกว่าตอนนั้นเขาลงจากรถมาแล้ว
ไม่ได้หนีแล้วก็เห็นสองยายหลานเนี่ยเสียชีวิตอยู่คาที่
เขาก็ตกใจเขานี่แหละเป็นคนบอกให้ชาวบ้านแถวนั้นช่วยโทรแจ้งตำรวจ
นายคำรณอ้างว่าที่ว่าญาติฝั่งผู้ตายบอกยังไม่เจอตัวเขาเนี่ยนะ
ยังไม่เห็นหน้าเลยเนี่ยนะนายคำรณอ้างว่า ชาวบ้านแถวนั้นบอกให้เขาเข้าไปหลบซ่อนก่อน
เดี๋ยวญาติผู้เสียชีวิตมาจะถูกรุมทำร้ายร่างกาย ถ้าชาวบ้านแถวนั้นไม่มีใครบอก
หรือว่าบอกไม่บอกอะไรยังไงนี่อันนี้นายคำนวณเขาอ้างนะฮะเขาอ้างกับเราแบบนี้นะ
เนี่ยเขาก็เลยเข้าไปหลบนะ แล้วจนตำรวจมานั่นแหละเขาถึงออกมาพบตำรวจแล้วก็ให้การนะ
ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องนี้เขาไม่ได้อยากให้เกิดขึ้นแต่มันเป็นเพราะน้ำมันปลาที่มันอยู่บนพื้นผิวถนน
ทำให้รถเขาเสียหลักเสียการควบคุม นายคำนวณเขายังอ้างนะที่คุณกิติศักดิ์ไปเจอมาแล้วคุยด้วยเนี่ย
อ้างว่า เขาแปลกใจว่าทำไมจักรยานยนต์เนี่ย ตอนนั้นไม่ยอมหลบรถเขา อ้าวเหรอ
ตอนที่รถเขาเกิดเสียหลักเนี่ยไม่อย่างนั้นก็คงไม่เกิดความสูญเสียเกิดขึ้น

มันลื่นมันมีข้าวปลาอยู่อะ อ๋อมีข้าวปลา หมุนกี่ครั้งครับ
ประมาณสองรอบสามรอบ สองรอบสามรอบตอนนั้นเห็นไหมเขามี เห็นผมเห็น
ผมก็เห็นเขาแล้วผมก็จะหักรถผมลงข้างทางแต่มันเอารถไม่อยู่
เขากล่าวว่าไม่อยากให้โดนเขาแหละ ตอนนั้นเราขับมาประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณสักร้อยพอช่วงแสงผมต้องแซงให้มันพ้นรถบรรทุกไงครับ
งั้นรถบรรทุกมันก็จะเบียดผมอีกอะถ้าเกิดผมแสงไม่พ้นนั่นน่ะ
ผมก็เร่งเร่งความเร็วเพื่อให้มันพ้นรถบรรทุกไป
ว่ามันเป็นอุบัติเหตุจริงผมไม่ได้ตั้งใจ ไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกพี่
ถ้าเกิดเขาหลบข้างทางไปสักหน่อยนะถ้าเกิดเพราะว่าเขาเห็น
เขามีช่วงเวลาที่เขาสามารถจะลบลงไปไล่ทางได้ถ้าเกิดเขาลบไปที่ไล่ทาง
เขายังไม่โดนเข้าพอรถผมมันมุ่นผมขับไม่ได้แล้วอะ
ผมเสียหลักอยู่ในเลนของผมแต่คราวนี้พอมันเสียการทรงตัวไปแล้ว
มันเอารถไม่อยู่อะมันก็ปัดไปในเลนของเขาแล้วไปโดนเข้าแค่นั้นเอง
ถ้าถ้าหากว่าเขาหลบก็คงจะไม่โดน ใช่แต่เขาก็คงตกใจเหมือนกัน
เดี๋ยวให้ทีมงานของเราเอาภาพจากกล้องวงจรปิดขึ้นมาดูอีกสักทีนึง
นายคำรณเขาบอกว่าเขาเสียหลักอยู่ในเลนส์ของเขา
เขาบอกรถจักรยานยนต์สิต้องหลบเขาอะอ่า
เขาเสียหลักอยู่ในเลนส์ของเขาแล้วมันก็ถึงจะฉลับมา
ซึ่งจักรยานยนต์เนี่ย ถ้าเห็นแล้วถ้าหลบข้างทางสักนิดนึงเนี่ย
มันคงไม่เกิดความสูญเสีย อ่าเนี่ยเขาอ้างอย่างนี้ไง
แต่เขาก็ยอมรับว่าเขาขับเร็ว แล้วเขาก็ยอมรับว่าเขาแซงรถบรรทุก อ่าเขายอมรับ
คำถามก็คือเขาแซงทำไม เขาบอกเขาต้องขับเร็วเพราะเขาต้องแซง
แล้วแซงทำไมช่วงทางโค้งคุณแซงทำไมแล้วต้องเร็วขนาดนั้นทำไม
เขาบอกมันเป็นเพราะน้ำมันปลาใช่ไหมเดี๋ยวถ้าเกิดว่ากลับไปทันเนี่ย
เดี๋ยวลองให้ทีมงานของเราลองย้อนไปฟังเสียงของเขาอีกนิดหนึ่ง
ช่วงตรงที่บอกว่าเนี่ยเขาเสียหลักแล้วรถจักรยานยนต์ไม่ไม่ยอมหลบเนี่ย
จะได้ชัดกันไปเพราะว่า เดี๋ยวท่านผู้ชมฟังกันอยู่เนี่ยจะได้ไม่ต้องคาใจ
เพราะนายคำรณเขาบอกว่าพรุ่งนี้เขาจะไปที่งานศพ
เขาจะไปงานศพของผู้ตายทั้งสองจะไปเจรจากับญาติญาติ
เดี๋ยวจะเอาผัก เอาอาหารเนี่ยไปช่วยงานของผู้เสียชีวิต
แล้วจะเจรจากับญาติของผู้เสียชีวิตว่าจะช่วยอะไรได้บ้าง
แต่เบื้องต้นเนี่ยเขาตรวจสอบไปแล้ว มีพรบ มีประกัน ที่จะช่วยเหลือให้ได้ศพละสามแสนบาท
เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะไปงาน อ่า มีเสียงมาแล้วมาแล้วใช่ไหม
อีกแป๊บเดียวนะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะได้ฟังกันอีกจะได้ชัดไป
คือคือเราไม่อยากให้ท่านผู้ชมคาใจใช่

แล้วถ้ามีภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยเดี๋ยวเพลย์คู่กันไปด้วย

เขามีช่วงเวลาที่เขาสามารถจะลบลงไปไล่ทางได้
ถ้าเกิดเข้าหลบไปที่ไล่ทางเขายังไม่โดนเข้า
พอรถผมมันมุ่นผมขับไม่ได้แล้วอะ

ใช่แต่เขาก็คงตกใจเหมือนกัน

ก็มีภาพให้ดูเห็นชัดแหละค่ะ ครับ

ว่าเสียหลักอยู่ในเลนของเขาคือยังไงอะ
ก็มันสะบัดมาโดนเลนที่รถจักรยานยนต์

ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแล้วก็ได้ใช้หลักทรัพย์ประกันตัวไป
วงเงินหนึ่งแสนสองหมื่นบาทนะฮะตำรวจก็อนุญาตให้ประกันตัว
อ่าที่เหลือก็เดี๋ยวรอดูกันต่อกันแล้วกัน ค่ะ
พรุ่งนี้เขาบอกว่าเขาจะไปที่งานศพจะไปเจรจา
เรื่องการเยียวยากับทางฝั่งของผู้เสียชีวิต
ก็ไม่เป็นไรตำรวจบอกว่ามีกล้องวงจรปิดหลักฐานมันชัดแล้วค่ะ
ลักษณะการเกิดเหตุมันเกิดยังไงกันแน่นะคะ
ขับเร็วไม่เร็วยังไงมันชัดค่ะอืม